ไม่รู้จะเล่นกับหมาหรือยังไงไปเปิดรั้วบ้านเขา
ไปเปิดรั้วบ้านเขาหมาออกไปหมาออกไปโดนรถชนตายครับ
นี่กล้องวงจรปิดจะเห็นเลยเห็นไหมเนี่ยนะ
มาเปิดประตูบ้านแล้วหมามันก็วิ่งพลวดออกไปกัน

นี่คือหมู่บ้านจัดสรรนะครับตะบนสันโป่ง
ไปแล้ว สองตัว อ่าวิ่งไปแล้วนี่วิ่ง

ที่แม่ริมเชียงใหม่บันทึกภาพขณะที่เด็กชายสองคนนะครับ
ขวบคนเก้าขวบคนนะครับเล่นอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
แล้วเด็กทั้งคู่ก็ช่วยกันเลื่อนประตูเปิดรั้วนะครับ
ก็มีแค่สายยูเนี่ยคล้องเอาไว้นะครับประตูรั้วเนี่ยเอ่อ
หมาไซบีเรียนก็วิ่งออกไปเนี่ยหลุดออกไปสามตัวนะ
แต่หมาสองตัวนะครับถูกรถกระบะพุ่งชนตายฮะพุ่งชนตายครับเหตุ
เมื่อเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับเนี่ยครับโอ้โหเรียบร้อยเลยสองตัวดูดิ
ก็ไปคุยกับผู้ปกครองของเด็กทั้งคู่แล้ว

ก็ขอโทษและอ้างว่าปีนเข้าบ้านของเธอ
เพื่อไปเก็บลูกฟุตบอลนะครับตอนแรกก็ใจอ่อนสงสารว่าจะยกโทษให้
แต่พอมาเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วมีเพื่อนบ้านในหมู่บ้านส่งข้อความมาบอกว่า
เจอเหตุการณ์แบบนี้ เออเธอก็เลยแจ้งความเลย โดนเหมือนกัน
สพแม่ริมนะครับเพื่อต้องการจะให้ไปอุทาหรณ์ด้วย
แล้วจะเรียกร้องค่าเสียหายด้วยครับ
คือเจ้าของหมาเขาก็เดือดร้อน

เขาต้องจ่ายค่าเสียหายค่าซ่อมรถให้กับ

เออรถกระบะที่ชนหมาของเธอ
เนื่องจากคู่กรณีอ้างว่าหมาของเธอไปวิ่งตัดหน้ารถเขา

แล้วก็บอกว่าตอนนี้รู้สึกสงสารเจ้าเอลซ่านะครับ

ตายไปสองอะนะ เออ
ซ่ามันตัวเมียนะครับอายุแปดปี
เหลือตัวเดียวมันเหงามันซึมเลยสิครับ
ตอนนี้นะฮะเพื่อนมันสองตัวนะครับ